คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นในนี่ฮะร้านแสงตะวัน
ซึ่งเป็นร้านเป็นผับใหญ่มากที่เมืองเพชรบุรีนะครับ
แล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นนะเขาตีกันในผับเลย
คนที่ถ่ายบอกโอ๊ยนั่นเลือดอาบหน้าเลือดอาบหน้าแล้ว
ไปดูเหตุระทึกกันนะครับเพราะว่าเขามีการถ่ายคลิปและกล้องวงจรปิด
จับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ

โอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะยังกระถ่ายหนังนะ
แล้วเป็นภาพที่แบบโอ้โหทะเลาะเบาะแว้งกัน
ปลาของปลาขวดแล้วคุณผู้ชมเห็นบางคนไหม
ทุ่มเข้าไปแบบนี้บางคนก็ปลาขวดขึ้นไป
บางคนปลาแก้วอะไรวุ่นวายกันไปหมดนะฮะ
พนักงานในร้านก็พยายามที่จะให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป
และต้องขอบอกเลยนี่เป็นการทะเลาะกันยกสองในร้านนะคุณนะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ในร้านพยายามเคลียร์กัน

และทีนี้พอเคลียร์แล้วก็ไปดูแลกันอยู่ข้างนอก
ปรากฏว่าข้างในเอ้าทะเลาะกันยกสองอีกนะฮะ
คือที่ร้านนี้ร้านแสงตะวันในเมืองเพชรชบุรีนะครับ
เมื่อคืนวานนี้คือเขามีการจัดคอนเสิร์ตนะครับ
แล้วก็แน่นอนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามที่จะจัดกำลังเข้ามาคอยดูแลอยู่บริเวณด้านนอกร้านอยู่แล้ว
เพราะรู้ว่าทางร้านมีคอนเสิร์ตแน่คนมาเยอะแน่นักเที่ยวมาเยอะแน่
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ก็จัดกำลังวอสิบ วอสิบกันแล้วนะครับ
วสิบคืออะไรเพิ่มกำลังเข้ามาตรวจตรานะฮะ
แต่ทีนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นยกแรกในร้านคือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยเกิดทะเลาะวิวาทชกต่อยกัน
อันนี้ที่บอกว่ายกแรกเพราะว่านักท่องเที่ยวโต๊ะข้างกันติดกันไม่พอใจกันก็เลยทะเลาะกัน
เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่กาดต้องพากลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งสองกลุ่มรวมถึงคนที่เกี่ยวข้องในการทะเลาะวิวาทออกไปนอกร้านซะ
คนบาดเจ็บก็ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลทีนี้กาดเขาดูแลกันอยู่ข้างนอกใช่ไหมคุณ
ปรากฏว่าข้างในเนี่ยมันมีเรื่องทะเลาะกันระหว่างเรื่องของสามีเก่ากับเมียอะไรเงี้ยฮะ คือเจ้าของร้านบ่นแบบนี้เลยไอ้รอบแรกที่พากันไปออกนอกร้านแล้วก็ไปดูแลตรงนั้นแหมไม่คิดว่าข้างในจะมีเรื่องผัวผัวเมียเมียและเกิดการทะเลาะกันยกใหญ่ตาม ค่ะ
ที่ปรากฏเป็นคลิปนั่นอีกนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไประงับเหตุต้องหามคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองเพชรบุรีได้เรียกคนเกี่ยวข้องมาสอบปากคำนะครับ
สงสารคนที่โดนตีเลือดไหลท่วมตัวเลือดอาบหน้า
ฟังเสียงพยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับ พอทะเลาะวิวาทกันก็เกิดการชกต่อย ก็เลยพกกาด

ออกมาดนตรีก็เลิก ก็ห้ามออกมาอยู่ด้านนอก พออยู่ด้านนอก เลยดนตรีก็เลิกเลย พอเลิกเลยทีนี้ก็คนก็ทยอยออกกันหมด ใช่ไหมทยอยออกเกือบหมดแล้ว แล้ววันเนี้ย ฝั่งซ้ายสุดนะคือเขายังไม่เขายังไม่ได้ออกมา คนก็อยู่ด้านนอกหมดเจ้าหน้าที่ตำอืม ครับ ครับ อืม ครับ รวจเขาก็อยู่ด้านนอก
คอยเคลียร์ปัญหาที่ว่านั้นนะครับ

เราก็ได้ประสานทางรถโรงพยาบาล
ก็เลยว่าไอ้รถของอบตต้นม่วงนะ

แล้วทีนี้ไอ้ด้านไหนไอ้ด้านไหน
ก็ไม่ได้มีใครดูก็กล่าวว่าออกมาแล้ว
ผัวเมียเรื่องผัวเมียผัวใหม่เมียเก่าอะไร

ก็บ่นบอกว่าโอ้โหตีกันสองรอบนะฮะ
รอบแรกเป็นโต๊ะข้างเคียงทะเลาะกัน
รอบที่สองผัวเก่าเมียใหม่มาตีกันอีก

อุตส่าห์จัดคอนเสิร์ตให้อย่างสนุกสนานนะครับ
ทีนี้ขณะที่หนึ่งผู้ที่ถูกรุมทำร้าย
ผับดังกล่าวนะฮะได้เข้าไปแจ้งความนะครับ

บอกว่าในคืนวันเกิดเหตุ ยี่สิบสาม มีนาคม
มาเที่ยวร้านแสงตะวันกับเพื่อนชายชื่อเพชร

ทั้งสี่คนกำลังรอให้คนทยอยออกจากร้านไปก่อน

ที่มารู้ทีหลังทราบชื่อว่าคือแอนกับคิม
เดินเข้ามาถามว่ามองหน้าพวกเขาทำไม
น้องมองหน้าพวกเขาทำไมนะฮะ
ทีนี้ครับคนที่มาแจ้งความก็บอกว่า
ไม่ได้มอง ไม่ได้มองอะไรเลยนะฮะ
แต่ฝ่ายที่เข้ามาถามเนี่ยโอ้โห

ลงมือเลยครับปลาขวดแล้วเข้ารุมทำร้ายเขา
ตามที่ปรากฏในคลิปนี่แหละครับ

เพราะว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ที่เข้ามาทำร้ายเลยนะครับ
ส่วนเรื่องของบาดแผลเรื่องของร่างกาย
ก็ที่หัวก็มีรอยแผลนะครับแล้วก็ยุบนิดหน่อย
แล้วก็มีแผลฉีกต้องเย็บสามสิบเข็มอันนี้หนักหน่อยนะฮะ
ใต้ตาขวาต้องเย็บรวมทั้งที่มือ
แล้วก็เท้าล้วนแต่มีบาดแผลทั้งสิ้นเลยนะครับ
ก็เย็บอีกหลายเข็มคุณเย็บทั่วตัวเลยล่ะฮะ
ตำรวจได้เรียกเจ้าของร้านแสงตะวัน
ให้เพิ่มจำนวนกาดจาก สิบ คนเป็น ยี่สิบ คน
เพื่อให้เพียงพอต่อการดูแลจำนวนนักท่องเที่ยว

ใช่สิ เออ ร้านใหญ่มาก เออแต่ทางผู้ดูแลร้านเมื่อสักครู่นี้
เขาก็บอกนะเขาพยายามเต็มที่แล้วในการที่จะให้กาดดูแลนะครับ
ทีนี้มันเกิดเรื่องซ้อนกันสองเรื่องกาดก็ดูแลไม่ไหวนะฮะ
แต่ว่ากล้องวงจรปิดภายในร้านมีครบถ้วนเลยทุกจุดทุกมุม
ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ
ตำรวจก็ย้ำต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้มันใช้ได้ทุกมุมนะ
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีด้วยนะครับ